เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน โอ้โหเรื่องนี้หลายคนรอฟังอยู่นะ
เชื่อว่าจะได้เงิน สุดท้ายเต็มเต็ม เออ โอ้โหเรื่องใหญ่อะเรื่องเนี้ย
ก่อนจะตามเรื่องนี้กันเรียนท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะฮะ
ผิดกฎหมายเต็มเต็มเลยค่ะ คือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยค่ะนะฮะ หวยใต้ดินเนี่ย
เขาใช้คำว่าหวยใต้ดินนะนะมันผิดกฎหมาย ใช่ค่ะ
ผิดทั้งคนที่เป็นผู้รับแทง และคนไปแทง ใช่ ก็คือผิดทั้งคนซื้อคนขายทั้งหมดเลยอะ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ชาวบ้านไปกันเยอะแยะสามสิบสี่สิบคน ค่ะ
บอกแทงหวยใต้ดินงวดที่ผ่านมาเนี่ยถูกนะรวมรวมกันเนี่ยตามข่าวนะ เออ
เจ็ดสิบสี่ล้านได้ เขาบอกถูกยกหมู่บ้านอะ
เจ้ามือไม่จ่ายเงินอืมยุ่งอะสิ ทำยังไงไปแจ้งความว่าเอ้า นั่นน่ะสิ
แจ้งยังไงอะมันผิดกฎหมายหมดอะคนแทงยังผิดเลย ค่ะ
ดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เขายังรวมตัวกันไปเพื่อเรียกร้องเงินกันอยู่เลยนะฮะ
รถไฟแดง เขาฝันเพราะ
สิบบาทเก้าบาท คนเท่าเช้าจ่ายเปิดซิปเปิดจม เออเก้าบาทก็ได้สิบบาท สองตัวสามตัว คนสิบบาทห้าบาท
แล้วก็ห้ามของเขานี่เป็นยังบอกให้ เดียวอะ ไม่ใช่เลข ไม่ใช่เลข ไม่ใช่เลข เก้าสองเอา ไม่ได้ทำตามตามกติกาเลย

เพราะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่มันก็แหม

นะครับทุกผู้ชมครับทุกผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะ
เพจไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวสามสิบสี่สิบคน
หลายวันแล้ววันนี้ด้วย ไปที่หน้าบ้านของเจ้ามือหวยใต้ดิน ใช่ค่ะ อืม
บอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่เพิ่งออกไปเนี่ยไม่จ่ายเงินเขา
ชาวบ้านไปรวมตัวกันนะครับแถวตำบลร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่สองพฤษภาคม
พฤษภาคมวันแรงงานลอตเตอรี่ไม่ได้ออก
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ตรงเนี้ย
บอกว่าเจ้ามือคนนี้ ท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านบอกเอาดูเถอะรั้วบ้านเนี่ยยาวสุดลูกหูลูกตาเหลือเกินนะ
แต่ทำไมไม่จ่ายเงินนะครับเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งที่ออกมาคือ
เลขสองตัวเนี่ยคือหนึ่งแปดนะฮะ
พฤษภาคมตอนสิบโมงเช้า
ชาวบ้านเนี่ยที่เป็นคนแทงหวยใต้ดินทั้งหลายเนี่ย
บอกว่า ได้แทงกันเนี่ย เพราะว่า เลขสองเจ็ดสองเนี่ยกับเจ็ดสองอะไรเนี่ย
แล้วก็หนึ่งแปดอะไรพวกเนี้ยเขาบอกดูรถคันนี้ท่านผู้ชม
รถป้ายแดงคันนี้นะ คือมีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย ค่ะ
บอกว่าฝัน ฝันนะ เขาออกรถป้ายแดงมานะครับ
เขาฝัน ฝันว่า รถป้ายแดงของเขาคันนี้เนี่ย
มันเหาะได้ อ่ารถคันนี้มันเหาะได้นะครับ
ลงใต้ดินเลยเหรอคะ อ่ารถเหาะเรือเหาะอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
ลงใต้ดินไปเลย ประจวบเหมาะกับวันนั้นเนี่ย
พฤษภาคมมีการจัดงานบวชของคนในหมู่บ้านด้วย
ชาวบ้านเข้ามากันเยอะนะทีนี้พอได้ข่าวจากคนที่ออกรถป้ายแดงคันนี้
แล้วเขามาคุยนี่ฝันนะฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงคันนี้
ป้ายทะเบียนเนี่ยศูนย์สองเจ็ดสองเนี่ยเขาฝันว่าโอ้โหรถเขาเหาะได้
ไหนเขาบอกเวลาฝันเห็นเลขอะไรอย่างนี้ถ้าไปบอกคนอื่นเลขมันจะเคลื่อนไง
อันนี้เขาบอกกันนะชาวบ้านเขาก็เลยแบบมางานบุญกันด้วย
เขาก็เลยซื้อกันใหญ่นะก็มันหาลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วมั้ง
หรือก็หาได้อาจจะไม่พอ คนเยอะอยากซื้อกันเยอะ
โดยเฉพาะเจ้าของรถนะครับเขาก็เลยไปซื้อกับเจ้ามือหวยใต้ดินคนหนึ่ง
ความจริงเนี่ยอยากจะซื้อจากคนอื่นอีกหลายเจ้าแต่เจ้าอื่นเนี่ยเขาไม่รับ
ประมาณบอกว่าเลขนี้เขาไม่รับมีเจ้านี้ที่เขารับ
ย้ำอีกครั้งนะฮะผิดกฎหมายนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่
คนรับแทงทั้งคนซื้อนะครับนี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้นะ
เจ้าของรถเองเนี่ยเขาก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะคือรวมเป็นเงินเนี่ยคงได้เป็นล้าน
ไม่รู้อีกกี่สิบคนอีกหลายสิบคนค่ะจนกระทั่งวันนั้นลอตเตอรี่ออกมา
มันถูกไง ทั้งเลขสองเจ็ดสองอะไรของเขา

โอ้โหก็คือถูกทั้งถ้าพูดภาษาหวยใต้ดิน

คุณถามดิฉันที่ฉันไม่เชี่ยวชาญค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
แล้วหวยใต้ดินเวลาซื้อเขายังไม่จ่ายเงินกันใช่ไหม

แล้วรางวัลลอตเตอรี่ออกมาเนี่ยคุณค่อยไปเคลียร์อะไรกันเนี่ย

ไปหักลบกลบหนี้อะไรกันก็ว่ากันไป

ครั้งนี้มันถูกเยอะรวมแล้วชาวบ้านบอกว่า

มันออกเนี่ยมันไม่ใจเล็ก แล้วมีลูกน้องคิดไปสี่ห้าสิบเท่าไรมาคิดก่อนสี่โมง คิดก่อนสี่โมงแจ้งพอย
กำเดียวตันมันมีโลกนี่หมดอะลงหลาย

ก็จะได้น้อมรับ เวลาตัวแจ้งเลขสิบ่รับนะเขาก็ยังอยู่ในกติกาทุกอย่าง นี่มันโกงกันชัดๆนี่โกงมันจะยุก มันจะยุก อืม
เงินมีในธนาคารเยอะแยะแต่บ่จ่าย เออ ชาวบ้านก็กินผักติ๊กๆอะ เจ้าบ้านดู ที่กิน ซื้อที่ไปเป็นไม่รู้กี่พันไร่ ใช่ เขาว่าเขาเส้นใหญ่ตำรวจทำอะไรไม่ได้
ก็คืออาชีพเปิ้นมาตลอดไง

มาว่าผิดกฎหมาย บริษัทนี่บังหน้า
เขาจะบ้านธรรมดาถูกแขกเก้าสามสิบ
มาห้ามใจเกินก็ตาย
กติกาก็ทำตามทุกอย่างเลขอะไรที่มา
เขาก็ยอม แต่อันนี้มันหมดใจ
นี่ บางคนบอกแม่ป้าซื้อแค่สิบยี่สิบเนี่ย
ถูกมาเป็นเงินหลักพันทำไมจ่ายไม่ได้เหรอ
คุณเอาจริงนะดิฉันเห็นใจชาวบ้านกลุ่มนี้นะที่
ที่เขาฝากความหวังไว้กับการเสี่ยงโชค
เพียงแต่ว่ามันผิดที่อะค่ะมันผิดกฎหมาย
เอาจริงมันผิดตั้งแต่มันควรจะไปซื้อลอตเตอรี่อะ

แต่บางคนก็บอกแหม่ซื้อสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย
บางคนเพิ่งถูกครั้งแรกในชีวิตเบี้ยวเลยถูกเบี้ยวเลย
คุณจะซื้อกี่บาทก็ไม่ได้จริงหวยใต้ดินมันไม่ได้
แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องมีคำถามอยู่ในใจ
ผมก็มีคำถามนี้อยู่ในตั้งแต่ได้ยินข่าวนี้ครั้งแรก

ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาแล้ววันนี้เราไปตรวจสอบให้เนี่ย
ยอดเจ็ดสิบสี่ล้านต่อให้ทั้งหมู่บ้านมันถึงเหรอ

เฉพาะเจ้าของรถเนี่ย เขาซื้อเนี่ย ไม่รู้ต้องใช้เงินกี่หมื่นกี่แสนที่เขาซื้อนะ
แต่ถ้าถูกเนี่ยมันได้มาก็หลายล้านแล้ว

ไหนจะคนอื่นคนอื่นคนอื่นอีก
แต่ไอ้เจ็ดสิบสี่ล้านเนี่ยมันอาจจะเวอร์ไป

เราก็บอกเอานี่ใช่ไหม

ถ้าเอาเราเอามาออกข่าวดิฉันคิดว่ามันก็คงจะเป็นโพยแหละมั้ง

เจ็ดสองอะไรเนี่ยเห็นไหม

เห็นไหมแล้วหนึ่งแสนคือจำนวนเงินที่ที่ซื้อใช่ไหม
ต้องดูข้างล่างข้างล่างเลยบรรทัศน์ล่างสุดเนี่ย
มันจะมียอดสรุปรวมว่า

อันนี้เป็นเป็นแถวไม่รู้ซ้ายขวามันคืออะไรก็ไม่รู้

ความจริงมันมีช่องมีชื่อนะใบเบยอะไรพวกนี้นะ
แต่แต่ข้างล่างเนี่ย

ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท

คือนี่ถ้าไม่ถูกเนี่ยเจ้ามือจะได้เท่าไหร่เนี่ยที่เขาแทงกันเนี่ย

โพยหวยอันนี้ที่มันหลุดมาเนี่ย
ยอดเจ็ดสิบสี่ล้านกว่าบาทที่มันหลุดแล้วเผยแพร่กันเนี่ยในกลุ่มไลน์ต่างเนี่ย

ไม่มีใครถูกเยอะขนาดนี้หรอก
มันเป็นโพยที่แบบไม่รู้แชร์ต่อกันมาแบบ
จริงไม่จริงก็ไม่รู้ใครเขียนขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย

คือชาวบ้านบอกว่า หรือเจ้ามือจะแกล้งปล่อยโพยนิปาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพื่อให้ชาวบ้านที่มาเรียกร้องเอาเงินเนี่ยเห็นใจสงสาร

ที่ถามถามกันเนี่ยน่าจะมีคนถูกสักเท่าไหร่ สักกี่บาท รวมๆกันค่ะ เอออะ
ชาวบ้านบอกโอ้เจ็ดสิบสี่ล้านไม่ถึงหรอกน่าจะสักสามสิบสี่ล้าน
ก็น้อยลงค่ะใช้คำว่าน้อยลงแล้วกันแต่เขายังเยอะอยู่นะ
เอาเอาเป็นว่าทางออกจะทำอย่างไรนะครับชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ก็ทำได้แค่
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ไปช่วยเจรจากับเจ้ามือหวยใต้ดินคนนี้ เพราะจะไปแจ้งความก็คงไม่ได้
ใช่ค่ะ จะบุกเข้าไปทงไปทวงเขามันก็คงไม่ปลอดภัย ก็ใช่อีกอะค่ะ
ก็ได้แต่มาจับกลุ่มเรียกร้องกันตรงนี้แล้วก็ฝากผู้ใหญ่บ้านให้ไปบอกเขาหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกให้ไม่ได้หรอกฮะ คือมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายทั้งนั้นไงใช่ไหม นั่นน่ะสิ
ต้องถามทนายใช่ไหมเรื่องนี้ตกลงยังไง เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมออกมาตอบให้เลยนะคะ ครับ
อันดับแรกหวยใต้ดินผิดตามพระราชบัญญัติการพนันค่ะ
ผิดด้วยประการทั้งปวงมาตราสิบสองเขียนไว้แบบนี้
ทั้งคนเล่นและคนขายผิดทั้งคู่ คุณฟังโทษให้ดีนะคะ
กรณีคนซื้อเนี่ยระวังโทษจำคุกสามปีหรือปรับห้าพันบาท
ส่วนคนขายค่ะจำคุกสามเดือนถึงสามปีปรับไม่เกินห้าพันบาทค่ะ
นี่นะคะ ส่วนเงินค่าหวยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
เรียกร้องไม่ได้นะคะเพราะเป็นเงินที่ผิดกฎหมายหนึ่ง
เป็นหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายสองเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงินส่วนนี้เลย
และการที่ชาวบ้านไปปิดล้อมไปข่มขู่เจ้ามือหวยให้จ่ายเงิน ชาวบ้านเหล่านั้นอาจจะโดนข้อหาเรื่องของการข่มขู่ข่มขืนใจผู้อื่นอีกนะมี ความผิดอีกนะ เพราะฉะนั้นนะคะทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าครับ อืม
มันผิดด้วยประการทั้งปวงครับ
พรบการพนันมาตรา สิบสอง นะครับบอกเอาไว้เลยว่าทั้งคนเล่นและคนเป็นเจ้ามือ
โดนจับทั้งคู่นะครับไปล้อมบ้านเขานี่มีความผิดทางกฎหมายแน่นอนครับ
นอกจากนี้ครับหนี้การฟ้องร้องที่มีสามารถจะฟ้องร้องกันได้เนี่ย
ถ้าเป็นหนี้การพนันประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าศูนย์เนี่ย
บอกเลยว่าหนี้ที่เกิดจากการพนันหนี้ที่เป็นหนี้นอก
หนี้ที่ขัดต่อกฎหมายหรือศิลธรรมอันดีของประชาชนไม่สามารถฟ้องร้องกันได้
การที่ชาวบ้านไปล้อมบ้านเจ้ามือหวยเป็นความผิดฐานข่มขู่ด้วยนะครับ
ข่มขู่ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
อดีตครับเคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะ
จากการซื้อสลากกินรวบรัฐบาลและสลากกินรวบที่แอบเล่นกันเองนะ
ปรากฏถูกหวยแล้วเจ้ามือหวยไม่จ่ายก็ปรากฏว่าเอาคนไปไปล้อมเขา
ไปกันโชคทรัพย์สินเขาศาลฎีกาลงโทษฐานกันโชคทรัพย์ด้วยนะครับ
เพราะงั้นต้องระมัดระวังนะครับชาวบ้านอย่าคิดว่าเป็นหนี้นอกระบบ
เป็นหนี้เถื่อนเป็นหนี้หวยไปล้อมบ้านเจ้าหนี้ได้นะครับ
สมัครใจเล่นอะไรที่มันผิดกฎหมายเองยังไงก็บังคับทางกฎหมายไม่ได้เลย คือเราชี้ให้เห็นนะครับว่ายังไงซะเรื่องของผิดกฎหมายอะไรต่างๆพวกนี้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย นะ หวยใต้ดินนี่ผิดกฎหมายนะครับคือ ถ้าท่านอยากจะลุ้นรางวัลลุ้นความโชคดีอะไรต่างๆนานาก็ต้องลอตเตอรี่เท่านั้นนะฮะ ใช่ ค่ะ อืม ซื้อสลาก